ครอบครัวนี้ที่สระบุรีคุณพ่อก็บอกว่า
ใจนี่สลายเลยนะฮะเพราะว่ามีลูกชายอยู่คนนึง
ลูกชายเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีแต่ว่าพิการตั้งแต่กำเนิด
คือต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนั่นแหละ
ล่าสุดลูกชายเนี่ยมีอาการลักษณะชักเกร็ง
ก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี

กรกฎาคมหมอเจ้าของไข้เนี่ยโทรมาบอกพ่อ
บอกว่าลูกชายอาการโคม่านะถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณหมอบอกติดโควิดเชื้อลงปอด
น่าจะอยู่ได้ไม่เกินห้าวัน
พ่อบอกเอ้าก็ตอนลูกผมเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ติดโควิดนี่
คือลูกผมเนี่ยมีลักษณะชักเกร็ง
โรงพยาบาลบอกว่าสาเหตุที่น้องติดโควิดเพราะระหว่างรักษาตัวอยู่เนี่ย
มีคนไข้คนหนึ่งเข้ามารักษาแล้วอยู่เตียงข้างน้อง
แต่ปกปิดประวัติไม่ให้ข้อมูลว่าตัวเองเนี่ยติดโควิด

โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือทางโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเขาก็อะเดี๋ยวก็ช่วยรับผิดชอบให้นะ
เรื่องของการจัดการเรื่องของศพโรงศพต่าง
พาไปวัดโคกตูมนะชาปนกิจให้เรียบร้อย
แต่เรื่องของเงินเยียวยาก็ต้องไปยื่นฟ้องร้องอะไรกันตามขั้นตอนกันไป
คุณพ่อบอกว่าแล้วมันยังไงกันนี่นะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับคุณพ่อของน้องนะครับ
น้องที่เสียชีวิตชื่อน้องเอิร์ทอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
คุณพ่อชื่ออภิชาตินะฮะคุณพ่อบอกว่า
ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มาพบมาอธิบายสาเหตุ
บอกมีผู้ป่วยที่ปกปิดข้อมูลมารักษา

ถามหมอแล้วโควิดมันมาจากไหน

คือต่างคนก็ต่างไม่รู้

ช่วงที่น้องมีไข้ที่เขาแจ้งมาเนี่ย
ถ้าเขาตรวจน่าจะเจอผลได้เร็วกว่านี้

อยากได้ลูกคืนถ้าอย่างนั้น ไม่เอาผิดกับใครก็ได้
นี่คุณพ่ออนุญาตให้เราดูคลิปของลูกชาย

คือมีลักษณะพิการตั้งแต่กำเนิดแบบนี้
แต่คุณพ่อบอกเอาชักเกรงพาไปโรงพยาบาลใครจะไปคิด
หมอโทรมาแจ้งบอกติดโควิดเชื้อลงปอด

ตอนนี้ไปยื่นเรื่องที่สปสชแล้วนะครับ
เพื่อจะเรียกร้องเรื่องของการเยียวยาต่าง
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับ